วานนะครับเป็นวันแรกที่กลับมาได้ดูกีฬากันเนี่ย
คนกีฬาบ้านเรานะครับก็มีข่าวดีกัน

เมื่อวานนะครับหนึ่งนักเตะทีมชาติไทย

ถือว่าเป็นของขวัญรับคริสต์มัสของตัวเขาเองนะครับ
ครับก็ปีใหม่นี้เนี่ยก็จะรับบทบาทคุณพ่อนะครับ

ดูสิครับดูลูกของตัวเองนะครับ
ลูกชายเนี่ยชื่อน้องลิสบอนนะครับ

เขาชื่นชอบนักเตะทีมชาติประตูเกต

ตั้งชื่อลูกชายว่าธารทรก็แปลว่าเมฆ

ชื่อจะพ้องกับชื่อของคุณพ่อ
ใช่ครับ ล้ำค่ามากนะครับ
ก็มีบรรดาเพื่อนร่วมทีมชาตินะครับ

รวมถึงคุณวรพฤษยศทัศน์นะครับ
ผู้ช่วยผู้จัดการทีมชาติไทยครับ ครับก็ชื่อจริงก็คล้ายๆชื่อกับผมนะครับ
ก็ธีราทรกับธาราธรนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็อยากให้คล้องจองกันแล้วก็
ส่วนชื่อเล่นก็ลิสบอนครับก็มาจากเมืองหลวงของโปรตุเกสครับ
แล้วก็เป็นทีมที่ คริสเตียโนโรนัลโดที่เคยอยู่สปอร์ติ้งลิสบอนด้วยครับก็ยินดีนะครับที่ได้ลูกชายนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับลูกชายผมด้วยนะครับก็ตอนนี้ยัง อยู่ในตู้อบครับก็ คลอดกับกำหนดก็อยากให้น้องแข็งแรงไวๆครับก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับแล้วก็ฝาก
มาดูความเคลื่อนไหวของสมาคมฟุตบอลกันหน่อยนะครับ
นายพาทิศสุภพงศ์รองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศ
โฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
สมาคมนะครับก็เตรียมจัดทวนาเมนต์สี่เศร้า
เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับทีมชาติไทย

ซึ่งเป็นช่วงที่ฟุตบอลลีกนั้นพักเบรกให้กับการแข่งขัน
ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี

เมืองต้นนะครับสมาคมนั้นเตรียมที่จะเชิญทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่เลยนะครับ
ส่วนอีกสองทีมคาดว่าจะเป็นทีมจากโซนคอนคาเคฟ
และยุโรปอย่างเม็กซิโกและเนเทอร์แลนด์
แต่ต้องดูความชัดเจนอีกครั้งนะครับ
อะฉะนั้นรายชื่อมันก็ต้องประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ส่งมานะครับ ใช่ครับ
เขาก็มีวิธีการคิดคะแนนก็ถ้าดูในช่วงนี้ก็มีความเป็นไปได้อย่างที่บอกนะครับ
จะมีโอกาสดีกว่าที่ชาติต่างจะส่งชุดใหญ่มา
แต่ผมก็มองว่าช่วงนั้นเนี่ยปีหน้านะครับอย่างเฉพาะไทยถ้าคิดกันง่าย
ดังนั้นเนี่ยผมว่าชาติต่างก็อาจจะคิดว่า
เตรียมทีมไว้แข่งขันบอลโลกรอบคันเลือกในโซนของตัวเองดีกว่า
ก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยอาจจะมีความสำคัญช่วงปลายปีนะครับ
ปลายปีถ้าเกิดไม่ได้ไม่ได้จริงไป
ในช่วงปลายปีเนี่ยมันก็จะมีปัญหานิดนึงที่ว่า

ก็คือถ้าแข่งช่วงกลางปีก็ถือว่าได้ประโยชน์สูงสุดแหล
ลองดูแล้วกันนะครับตามที่สมาคมได้เสนอมาก็หวังว่าจะได้ชาติที่บอกไปทั้งหมดมานะครับ
ส่วนเรื่องการเป็นเจ้าภาพในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ
รอบคันเลือกระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมปีหน้า
รอบนี้จะทำนำทีมจากโซนเอเชียตะวันออก
ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ทีมนะครับแบ่งออกเป็น ห้า กลุ่มกลุ่มละ สี่ถึงห้า ทีม
ไม่ว่าไทยจะอยู่กับใครนะครับจัดเล่นในบ้านอย่างแน่นอนนะครับ

ทั้งนี้ทีมแชมป์แต่ละกลุ่มนะครับจะรวมกับอันดับสองที่ดีสุดห้าทีม
ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายที่จีนในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด ครับ